ความสัมพันธ์กับพี่หนึ่งนะคะก็คือว่ารู้จักกันตั้งแต่ปี
รู้จักกันสนิทกันคบหากันประมาณในระยะเวลาสั้นค่ะ
หลังจากนั้นก็เลิกลากันไปเพราะเราก็ทราบว่าเขาได้มีครอบครัว
จนกระทั่งปีสองห้าหกหกเนาะในวันช่วงต้นปีหรือว่าปลายปีหกห้าพอดีเนาะ
มันควบเกี่ยวกัน ก็ได้บังเอิญกลับมาเจอกันรู้จักกันคุยกันอีกครั้ง
หลังจากนั้นความสัมพันธ์ก็สนิทกันกลับมาเป็นเหมือนเดิมในช่วงระยะเวลาหนึ่ง
แล้วเรื่องของการโอนเงินอะไรอย่างเงี้ยฮะมีการโอนให้กันเรื่องอะไรบ้าง อ๋อ
มีก็มีพี่เขายืมเงินปกติค่ะ ยืมเงิน คืนบ้างไม่คืนบ้าง ค่ะ แต่ละครั้ง
วันนี้ที่มิลิออกมาต้องการจะมาชี้แจงในประเด็นนี้เป็นดักหลักใช่ไหม
ที่มีคนพาดพิงไปถึงว่ามีความสัมพันธ์เนี่ยกับพี่หนึ่ง

ก็เลยต้องแบบรบกวนคนอื่นไม่มีเงินติดบัญชีค่ะ

อันนี้ขอให้ทางทางอื่นเปิดเผย
เหตุผลอะไรทำไมเขาถึงยืมเงินเราอะครับ
ก็ข้าราชการตำรวจไหมพี่ก็เงินเดือนอาจจะไม่ได้เยอะหรือเปล่า
พี่ขออนุญาตถามจริงเลยระหว่างเรากับพี่หนึ่งภาคภูมิมีความสัมพันธ์อะไรกันบ้างไหม
บางคนบอกว่ามีความสัมพันธ์ลึกซึ้งกันถึงขั้นอะไรขนาดนั้นอะไรอย่างนี้
ความสัมพันธ์ลึกซึ้งที่บอกว่าเป็นสามีภรรยาลึกซึ้งอยู่ด้วยกันอย่างนี้ไม่มีนะคะ
อันนี้หนูคอนเฟิร์มว่าไม่มีไม่ได้อยู่บ้านหลังเดียวกัน
ครับ แล้วสถานะจริงๆยังไงคะ
ฐานะจริงก็สนิทกันคบหากันค่ะ

ก็คนคบหากันในช่วงเวลาหนึ่งนะคะ

ขออนุญาตสอบถามภาพที่ปรากฏผ่านสื่อนะฮะภาพ
แต่ว่าเป็นสถานที่สาธารณะนะ ทำไมถึงต้องถึงขั้นต้องมีการถ่ายภาพเอาแก้มเอาอะไรไปแนบชิด
ก็อย่างที่บอกหนูก็คนคบกันอะเนาะในระยะเวลา
สั้นเวลาหนึ่งค่ะ ช่วงนั้นคือยัง
ช่วงนั้นคือพี่หนึ่งเขายังคบกับภรรยาเขาอยู่ไหม

จนเวลาสองปีปี สิ้นปีสิ้นสิ้นปีหกห้าพอดีถึงหกหก
หนูก็ได้กลับมาคุยกันประมาณต้นปีหกหกพอดี
พี่ขออนุญาตถามไปรู้จักกับพี่หนึ่งภาคภูมิได้ยังไง
รู้จักที่งานเลี้ยงในตัวจังหวัดเลยค่ะ
ใช่หลังจากนั้นก็รู้จักกันเลย

พี่หนึ่งเนี่ยแกรู้ไหมว่าเงินที่ได้มาได้มาจากไหนเรารู้ไหมฮะ

แต่มีแบบว่าไปร้องเพลงก็คือหนูเป็นคนชอบร้องเพลง

แต่ว่าก็คือมีคลิปที่หลุดออกไป

คลิปนั้น ที่ปรากฏเนี่ยคือเป็นคนไปขอถ่ายเองหรือว่ายังไงคะ

แล้วรูปภาพที่ปรากฏที่มีพี่เอสุภาชัยด้วยหรือมีอะไรอย่าง

ในวันนี้หนูก็เลยที่อยากจะมาพูดอะ

หนูก็จำไม่ได้ว่ามีตำรวจประมาณสองคนนะในเวลานั้น
ที่อยากจะสนิทกับหนูที่สุดแล้วในการจับกลุ่มครั้งนั้น
อีกคนนึงก็จะเป็นตำรวจผิวค้ำสูงหน่อย

เออเนี่ยพี่มาจับกลุ่มตรวจค้นนู่นนี่นั่น

ก็คือรูปมันเป็นโทรศัพท์ส่วนตัวของหนูทำไมมันถึงหลุดออกไป
แล้วพี่นักข่าวถามหนูว่าวันนี้สะดวกให้ให้เปิดหน้าไหม
หนูเปิดอยู่แล้วเพราะรูปหนูมันออกไปหมดแล้วหนูทำไมต้องปิดอะคะถูกไหมคะ
หนูก็เลยอยากจะทราบว่าในวันนั้นที่ตำรวจมาจับกลุ่มตรวจค้นหนู
หนูเนี่ยให้โทรศัพท์ให้ทุกอย่างเพราะว่าเขาก็บอกว่าไม่มีข่าวไม่มีหลุดแน่นอน
ไม่มีอะไรพี่ไม่ได้ทำอะไรแน่นอนแต่ในวันนี้ทุกอย่างทุกคนเดือดร้อนเพราะหนู
ตัวพี่หนึ่งเองก็เดือดร้อนเพราะหนูท่านบิ๊กโจ๊กเองก็เดือดร้อนเพราะหนู
มีรูปถ่ายในโทรศัพท์ของหนูซึ่งหนูไม่เคยไปโพสต์ในโซเชียลมีเดียช่องทางไหนเลยสักช่องทาง
แสดงว่าเราเชื่อว่าภาพนั้นหลุดมาได้ยังไง
หลุดมาจากในโทรศัพท์หนูเครื่องเดียวค่ะหนูมั่นใจแล้วหนู อะไรคะ ตอนนี้โทรศัพท์อยู่ที่ไหน โทรศัพท์อยู่ที่
ใช่ มินนี่เชิญเลยครับต่อ
ทำไมมีทั้งภาพมีทั้งแชทข้อความที่เราคุยมันเป็นเรื่องของคนสองคนถูกไหมคะ
หนูหนูก็ปกป้องในสิทธิ์ของหนูแล้วส่วนตัวของพี่หนึ่งเองอะ
เขาไม่ได้มีส่วนได้ส่วนเสียในการที่จะทำอะไรกับหนูเพราะ
พวกหนูไม่ได้ทำเว็บพนันอะแล้วในวันนั้นอะประมาณตีสามกว่า
ที่หนูถูกจับกลุ่มตรวจค้นสองสองตำรวจคนนี้
ก็ยังมาบังคับเพื่อที่จะให้หนูเขียนว่าให้เขียนระบุว่า
นายภาคภูมิหรือพี่หนึ่งเนี่ย มีส่วนได้ส่วนเสียกับหนูในการทำเว็บพนัน
แล้วก็มาเดินวนเวียนหนูว่าเฮ้ยทำไมในโทรศัพท์มีรูปของ ท่านลูกหัวหน้าพี่ด้วยลูกพี่พี่ด้วยเนี่ยอันนี้รู้ไหมเป็นลูกพี่พี่หนูก็ไม่ตอบ
เพราะหนูคิดว่าอ้าวพี่พี่เป็นตำรวจเหมือนกันพี่ทำไมมาบังคับให้หนูเขียนในสิ่งที่เป็นความจริง
แล้วหนูก็หนูก็ไม่ได้คิดอะไรจนพอเรื่องมันเกิดขึ้นเอ๊ะทำไมเรื่องมันเกิดขึ้นมา
หนูว่าแล้ววันนั้นถ้าเกิดหนูให้ความร่วมมือเขาเขียนตามที่เขาบอกไปมันก็คงจะจบเขาก็คงจะได้สิ่งที่เขาต้องการ
พอเขาไม่ได้สิ่งเขาต้องการวันนี้เขาก็เลยเอารูปส่วนตัวของหนูไปเปิดเผย
ลูกไม่ว่าหนูจะเป็นคนสองคนเขาจะคบกันรักกันมันก็เรื่องของคนสองคนไม่ได้เกี่ยวกับกฎหมายหรืออะไรเลยใช่ไหมล่ะคะพี่
เพราะมันคือชีวิตหนูเหมือนกันทั้งชีวิตทุกสื่อเป็นหน้าหนูหมดคนเดียว
อย่างน้อยถ้าอะไรจะเกิดขึ้นกับหนูได้มีหลักฐานว่าหนูได้ออกมาพูดแล้วนะ
หนูก็มีปากมีเสียงเหมือนกันไม่ใช่ทุกวันตื่นใช่ไหม
มีแต่รูปหนูออกรูปเดิมใส่เสื้อวอลเช่ตัวเดิมรูปเดิม
แต่หนูไม่ได้ออกมาพูดอะไรเลยอยากถามอะไรถามได้เลยค่ะหนูตอบความจริง เราเรา
มันมีประเด็นอยู่ประเด็นหนึ่งว่าภาพที่เอามันเผยแพร่กันอยู่เนี่ยภาพแนบชิดภาพก่อนเนี่ย
ยืนยันว่าเราไม่ได้เป็นคนออกมาโพสต์เพราะว่ามันเคยมีว่าพี่หนึ่งเคยพูด
พี่หนึ่งเคยพูดว่าห้ามโพสต์นะห้ามเลยนะแต่มันไม่เคยหลุดไปเลยสักครั้ง
ไม่มีอะไรที่หนูเคยโพสต์ออกไปขนาดรูปกับพี่เอสุปชัยที่หนูไปขอถ่ายเขาเอง
เพราะว่าเขาเป็นคนดังถูกไหมคะท่านบิ๊กโจ๊กก็เป็นคนดัง
พอหนูไปขอถ่ายหนูก็เก็บไว้โทรศัพท์หนูไม่ได้ไปโพสต์โอ้อวดว่าเฮ้ยวันนี้ฉันเจอใครนะ
แต่ทำไมรูปในโทรศัพท์หนูทุกอย่างมาอยู่ในสื่อทุกคนทุกสำนักมีหมด
อมรินทีวีไปสัมภาษณ์ที่บ้านหนู เอาโทรศัพท์แม่บ้านหนูไปเปิดดู
หนูยังไม่โกรธเลยไปเปิดฟังคลิปเสียงกับลูกชายหนูว่าเดี๋ยวหนูอะจะซื้อโกให้ลูกนะ
แม่บ้านก็โทรมาเล่าว่าเนี่ยเขามาขอโทรศัพท์ไปโดยที่ไปเปิดแล้วก็ถ่ายถ่ายเลย
หนูไม่โกรธเพราะว่ามันเป็นแม่บ้านหนูเป็นพม่าสองคนเขาไม่รู้เรื่องหนูไม่โกรธเลย

ดิสเครดิตแน่นอนสิพี่เพราะหนูเสียหายอะ

แบบดูดิคนเพิ่งลงรถมา

นั้นที่ มีตำรวจอยากจะให้หนู

โทษค่ะอยากขอโทษท่านบิ๊กโจ๊

แรกที่หนูเป็นคนโทรหาโทรศัพท์เขาบอกให้โทรหา
ต่อญาติหนูกดสายเดียวโทร

หนูอยากขอโทษค่ะอยากขอโทษท่านบิ๊กโจ๊กที่ไม่ได้รู้เรื่องอะไรกับหนูเลย

มีทนายของหนูทนายของพี่ชายหนูมาประกันตัวหนู
แล้วรู้จักใครนอกจากพี่หนึ่งไหมครับในตำรวจ

หมายถึงว่ารู้จักกันแบบตำรวจยศใหญ่อะไรอย่างเงี้ยรู้จัก ไม่
ค่ะนอกจากจะเป็นญาติกันก็มีก็เป็นมีญาติเป็นตำรวจอยู่
เงินที่ให้พี่หนึ่งยืมนี่คือมาจากไหนครับ
เงินหนูคือคือหนูอะก็มีให้คนอื่นโอนให้ส่วนตัวหนูเองก็ทำธุรกิจหลายอย่าง
หนูก็ยังมีบริษัทรับเหมาที่แบบว่าทำมันก็ไม่ได้กำไรอะไรหรอกเนอะ
แล้วก็ทำนำเข้าส่งออกแบบว่าพวกสินค้าออนไลน์สินค้าแฟชั่น
ตัวเองก็ยังมีธุรกิจอยู่ไม่ใช่ว่ามีธุรกิจเลย
จากที่เราดูติดตามข่าวมอนิเตอร์ข่าวเนี่ยอะไรที่สื่อนำเสนอออกมาแล้วที่คิดว่ามันไม่เป็นความจริงบ้าง
อะไรที่สื่อนำเสนอมาแล้วที่ไม่เป็นความจริงเหรอคะ?
เราคิดว่า เราเป็นคนซัดทอดตำรวจทั้งแปดคน
หนูจะไปซัดทอดยังไงอะรูปความคดีก็อยู่ที่สถานีตำรวจ
เป็นตำรวจด้วยกันก็ต้องไปขอดูกันได้หรือเปล่า

คุณพ่อคุณแม่ค่ะจิตใจก็ไม่ได้โอเคนะคะ

วันนี้หนูอยากตอบเรื่องส่วนตัวของตัวเองมากเลย

อันนี้คือต้องการปกป้องทรัพย์สินของเรา
หนูต้องปกป้องศักดิ์ศรีของลูกผู้หญิงคนนึง
หนูบอกแล้วเบื้องต้นหนูมีลูกชายหกขวบ

แล้ววันนี้หนูต้องใส่แมสเหรอในเมื่อหน้าทุกคนก็เห็นหมดแล้วทั้งประเทศ แต่มินนี่
เนี่ยเป็นเจ้าแม่เว็บพนันขอโทษทีเป็นเจ้าของเว็บพนัน
เราก็ไม่รู้ว่าพาดหัวข่าวยังไงค่ะ ใช่ค่ะคือสายสุดท้ายคือวันนั้นเลยค่ะ
วันที่ยี่สิบแปดกรกฎาค่ะ ก็คุยแค่ประโยคเดียวค่ะว่า คุยอะไรกันครับ
เฮ้ยพี่หนูโดนจับกุมแค่นี้ต้องทำยังไงอะไรอย่างนี้ค่ะ
ใช่ค่ะเพราะมือถือหนู คนที่ปล่อยหนูไม่ขอเอ่ยนะคะว่าเป็นใคร

พอหนูโดนยึดโทรศัพท์ไปหนูต้องสมัครไอคาวใหม่

ข้อมูลเราถูกยึดไปแต่สุดท้ายถูกส่งมา

แสดงว่าเตรียมฟ้องร้องเลยใช่ไหมครับ?
หนูให้ให้ทนายดำเนินคดีแน่นอนค่ะ

คดีล่าสุดเนี่ยตำรวจจะเรียกเราสอบปากคำในฐานะพ

เพราะว่าหนูอ่านบางทีมันก็สนุกปากนะพี่
หนูเองก็รับไม่ไหวหรอก

การเดินทางมาในวันนี้เป็นก่อนกำหนดมีนัยยะที่ว่าพรุ่งนี้ต้องมีการรายงานตัวหรือเปล่าครับ

วันนี้ทราบว่าจะเดินทางมามอบเอกสารเพิ่มเติม

แต่ว่าเจ้าหน้าที่ไม่รับตอนนี้
ตอนนี้น่าจะยังปิดหนูน่าจะมาไม่ทันหรือเปล่า

ไปยื่นคำร้องไว้แล้วก็ให้รับลงบันทึกประจำวันไว้ค่ะ

เมื่อกี้ที่มินิบอกว่า

ไม่เป็นไรค่ะก็เดี๋ยวให้กฎหมายเป็นคำตอบแล้วกันค่ะ
หนูไม่ขอ เดี๋ยวขออนุญาตนะครับ แล้วเดี๋ยวเดี๋ยวให้แจกเอกสารเพิ่มเติมที่ว่าชี้แจงให้กับพวกนักข่าวทุกคนด้วยนะครับ

สุดท้ายก็ความรู้สึกของหนูนะคะ หนูไม่รู้ว่าหนูถูกใช้เป็นอะไรหรือเปล่าในตอนนี้

ถ้าถ้าเกิดหนูต้องรับเคาะกรรมอะไรหนูก็พร้อมที่จะรับ

ถ้าหนูต้องรับเป็นเครื่องมืออะไรนะคะหนูก็มีลูกเล็กอยู่จริงจริง
หนูก็ออกมาพูดในฐานะที่หนูอยากพูดได้พูดสักครั้ง
กลัวไหมกลัวค่ะพี่แต่หนูก็ต้องทำ
วันนี้มาเนี่ยเราตั้งใจมาจริงๆเลยหรือว่ามีใครวางไว้ไหมว่าจะต้องมาพูดอย่างนั้นจะต้องมาพูดอย่างนี้
ไม่มีเลยค่ะถ้าเกิดดูไลฟ์สไตล์หนูแล้วหนูเป็นคนที่กล้าอยู่แล้วที่จะทำกิจกรรมทุกอย่าง
หนูเป็นคนตรงนั่นแหละค่ะมีอะไรจะถามอีกไหมคะถามได้
รู้สึกแย่ค่ะรู้สึกที่เป็นเหมือนคนอื่นไม่ได้ทำอะไรแล้วต้องมาตกเพราะว่าหนูเป็นคนเริ่มเรื่องในข่าวที่เขียนไป
หนูก็ไม่รู้เหมือนกันหนูก็เลยหนูก็ต้องออกมาปกป้องสิทธิ์ของหนูไงพี่ว่าเป็นยังไงเนาะ ค่ะ

ค่ะ วันนี้รายละเอียดที่จะมา ขอบคุณมาก